ถือเป็นปีหฤโหดอีกหนึ่งปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตลอดทั้งปีมีข่าวอาชญากรรม เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในสังคมไทย
โดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาได้เกิดคดีสะเทือนขวัญสองครั้งติดต่อกัน
เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุคนร้ายแต่งชุดลายพราง บุกชิงทองในห้างใจกลางเมืองลพบุรี
โดยโจรใจทมิฬผู้นี้เปิดฉากไล่ยิงผู้คนตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในห้าง ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมสามศพ
ได้แก่เด็กชายวัยสองขวบที่โดนคมกระสุน เจ้าหน้าที่รปภ.และพนักงานสาวร้านทองที่ถูกจ่อยิง
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายถูกยิงที่ท้องหนึ่งรายบริเวณหน้าอกอีกสามราย
สิ่งที่สังคมตกตะลึงมากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคนร้ายที่ลงมือกลับเป็นนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้ว
หรือผอ.ก๊อฟคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูและผอ.โรงเรียนประถมที่คลุกคลีกับเด็กๆ
คดีนี้ตำรวจต้องใช้ทีมสืบสวนชั้นเซียนถึงจะลากคอคนผิดมาลงโทษได้
โดยเริ่มต้นสืบจากท่อเก็บเสียง และแกะรอยจากรูปภัณฑ์สันฐาน อาวุธปืน เครื่องกระสุน กระเป๋าเป้ ท่าเดิน
สืบถึงขั้นเบอร์รองเท้าที่ทิ้งรอยไว้บนตู้กระจกร้านทอง
เมื่อได้หลักฐานครบ ทีมหนุมานของกองปราบปรามจึงบุกเข้าจับกุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หลังก่อเหตุเกือบสองสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ประหารชีวิตสถานเดียวรวมความผิด เก้า ข้อหา
แม้จำเลยจะสารภาพผิดแต่เพราะจำนวนด้วยหลักฐานและไม่เป็นประโยชน์
หลังอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นผู้เป็นแม่ของผอ.ก๊อฟถึงกับร้องไห้เข้ากอดสามี
ในขณะที่ผอ.ก๊อฟได้ก้มกราบผู้เสียหายทีละคนพร้อมพูดว่าขอโทษ
จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาคือชายที่โหดเหี้ยมที่สุดในปี สองพัน
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงของวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพัน
ทหารเลวสุดเหี้ยมรายนี้ก่อเหตุฆาตกรรม พันเอกอนันทโรจน์กระแส อายุ สี่สิบแปด ปี
และนางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบห้าปีที่บ้านหลังหนึ่งตำบลหนองจบกอำเภอเมืองนครราชสีมา
จากนั้นได้ชิงปืนสงครามจากทหารเวรประจำการที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
และใช้อาวุธยิงทหารเวรจนได้รับบาดเจ็บ
ต่อมาได้ขับรถฮัมวี่ทหารและปะทะกับตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมายิงกราดใส่ประชาชนรายทาง
ก่อนที่จะไปยึดห้าง Terminal Twenty One เอาไว้และมีตัวประกันในห้างหลายพันคน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทยอยช่วยเหลือตัวประกันออกมา
ถึงแม้คนร้ายจะมีเพียงรายเดียวแต่เนื่องจากใส่ชุดเกราะและมีอาวุธสงครามครบมือ
เจ้าหน้าที่จึงเข้าปิดล้อมและระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
โดยระหว่างปิดล้อมก็มีเสียงยิงประทะกันอย่างต่อเนื่อง
กระทั่ง สิบเจ็ด ชั่วโมงผ่านไป เสียงปืนเริ่มเงียบ
และได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ว่าวิสามัญจ่าคลั่งรายนี้แล้ว
ในเวลา เก้าโมงของอีกวัน
เหตุกราดยิงครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม ยี่สิบ ศพ
และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า สี่สิบ ราย
ถือเป็นฝันร้ายที่สุดของชาวโคราช
เป็นบาดแผลในใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์